คุณผู้ชมมาตามความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สามสิบเอ็ดมีนาคมช่วงหัวค่ำนะคะ
ทางตำรวจสพปลายพระยาได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิง
เสียชีวิตอยู่ที่สวนหลังบ้านนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเจริญยูงทองอายุหกสิบห้าปีเป็นเจ้าของบ้าน
นอนเสียชีวิตอยู่บนเนินดินกลางร่องน้ำในสวนปลูกผักหลังบ้านนะคะ
ถูกยิงด้วยปืนจุดสองสองถูกยิงเข้าที่ไทยทอยนะคะ
นัดหนึ่งแล้วก็กระสุนเนี่ยทะลุหน้าผาก
พยานในที่เกิดเหตุบอกว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
ขับเข้ามาในถนนของโรงเรียนซึ่งอยู่ติดกับแปลงผักหลังบ้านผู้ตายเนี่ยค่ะ

คนร้ายจอดรถผู้ตายกำลังถอนหญ้าอยู่
คนร้ายยิงยิงออกมาจากรถนะคะยิงใส่ผู้ตายด้านหลัง
แล้วก็ขับรถหนีไปมุ่งหน้าไปทางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ทีนี้ค่ะก็ต้องมีการตรวจสอบตัวผู้ตายเองเขามีประวัติหลายอย่างด้วยนะคะ
ตั้งปมสังหารเอาไว้สักสามเรื่อง
อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการทำธุรกิจในหน้าซื้อขายที่ดิน
ปัญหาขัดแย้งกับคนใกล้ชิดหรืออาจจะเป็นลักษณะของการฆ่าล้างแค้น
วันนี้เนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกสมชายซื่อต่อตระกูล
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่
เรียกประชุมชุดสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีนะคะ
ชุดสืบสวนนำข้อมูลจากการสอบปากคำคนใกล้ชิดของผู้ตาย
รวมถึงบันทึกปากคำของภรรยาผู้ตาย
นางวินยูอุปการณ์อายุหกสิบปีแล้วก็นำไปสรุปหาปมสังหารน่ะนะคะ
ได้มีการมอบหมายให้ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดกระบี่ลงพื้นที่
หาภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนี
อย่างที่บอกค่ะว่าคนร้ายน่าจะมุ่งหน้าไปทางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
แล้วประวัติของผู้ตายเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็มีหลายเรื่องอะนะ
เดิมผู้ตายเขาเป็นชาวจังหวัดพัทธลุง
แล้วก็เป็นคนกว้างขวางในวงการนักเลงของภาคใต้ค่ะ
เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาเนี่ยนะคะแล้วก็ผู้ตายเองก็เป็นคนโผงผางอะ
วันเกิดเหตุตัวผู้ตายเขานั่งถอนหญ้าอยู่ที่สวนหลังบ้าน
นะคะแล้วเขานั่งหันหลังให้ถนนนะนะคุณผู้ชม
คนร้ายขับรถเก๋งมาอย่างที่บอกว่าไม่เห็นแผ่นป้ายทะเบียนเป็นรถเก๋งสีดำ
ขับเข้าไปในถนนของโรงเรียนโรงเรียนก็อยู่ติดกับบ้านนะคะ
มีแค่รั้วรวดหนามกั้นแล้วก็ผู้ตายถอนหญ้าอยู่ในแปลงผักหลังบ้านนะนะ
คนร้ายยิงจากในรถนะคะยิงออกมาสองนัด

ไปโดนไทยทอยจนเสียชีวิตและคนร้ายก็ขับรถหลบหนีไป
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูอีกครั้งหนึ่งจะได้เห็นลักษณะการก่อเหตุที่ชัดเจน
ทีนี้นักข่าวก็ได้ไปคุยกับทนายความในพื้นที่อำเภอปลายพระยา
ซึ่งเป็นคนสนิทกับผู้ตายค่ะ ทนายพิทักษ์จันคล้ายอายุสามสิบเจ็ดปี
นายพิทักษ์เล่าให้ฟังว่าตัวผู้ตายเคยมาปรึกษานะคะเรื่องของการซื้อขายที่ดิน
ปรึกษาอยู่หลายครั้งค่ะตัวผู้ตายเองก็เป็นคนที่พูดจาแรงแรงตรงไปตรงมา
พูดจาแบบเหมือนกับไม่เกรงใจใครอะก็เลยเชื่อว่าอาจจะมีความขัดแย้งกับหลายคน
เรื่องธุรกิจซื้อขายที่ดิน อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับที่ดินที่เป็นชนวน
ทำให้คนร้ายมาก่อเหตุนะคะ เรื่องส่วนตัวผู้ตายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
ส่วนใหญ่มาคุยก็คุยเรื่องของการซื้อขายที่ดินซะเป็นหลักอะค่ะ
ส่วนประเด็นใน ขัดแย้งเรื่องนายหน้าที่ดินผมว่าไม่ไม่น่าจะเป็นประเด็นนะครับ
ก็เลยบอกว่าประเด็นหลักที่ตั้งเอาไว้นะคะยังมีสามเรื่องนะคะ
แต่อาจจะเป็นเรื่องปัญหาความขัดแย้งกับคนใกล้ชิด
หรือเป็นเรื่องของการฆ่าล้างแค้นก็เป็นไปได้
ทีมสืบสวนได้ข้อมูลมาว่าตัวผู้ตายเนี่ย
คดีบุกรุกครอบครองป่า
สงวนแห่งชาติป่าในช่องตะวันตกเมื่อปี สองพันห้า
ซึ่งพื้นที่บุกรุกอยู่ติดกับสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบสอง สาขากระบี่
ก่อนจะถูกยึดพื้นที่คืน
แล้วผู้ตายเคยต้องสงสัยอาจจะมีส่วนรู้เห็นในคดีสังหารผู้รับเหมารายย่อยในพื้นที่คนหนึ่ง

แล้วเหตุเกิดใกล้กับบ้านของผู้ตายในอำเภอปลายพระยา
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นการฆ่าล้างแค้นหรือเปล่า
นี่ก็เลยมีสักสามเรื่องที่อาจจะเชื่อมโยงกันเกี่ยวกับการสังหารในครั้งนี้
ชุดสืบสวนกำลังไล่เก็บภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
รวมถึงดูพยานแวดล้อมแล้วก็ไปตรวจสอบอุปกรณ์สื่อสารที่น่าจะมาเชื่อมโยงกับคดีนี้ได้
ตำรวจบอกว่าคืบหน้าไปมากแล้วค่ะ
ส่วนกลุ่มมือปืนเชื่อว่ามีความชำนาญเพราะพฤติกรรมการก่อเหตุคือกล้ามากอะค่ะ
ลงมือในพื้นที่ที่คนอยู่กันเยอะอะค่ะแล้วก็ไม่ได้ดึกอะไรนะก่อเหตุสักประมาณหกโมงครึ่งหกโมงเย็นอะ
ช่วงเวลานี้ค่ะดูแบบน่าจะชำนาญมาก
แล้วก็จุดเกิดเหตุอยู่ติดกับสนามฟุตบอลของโรงเรียนด้วย
คนยังเล่นฟุตบอลกันอยู่เลยนะตอนมาจอดรถยิงอะ
ก็คงจะรู้ว่าผู้ตายน่าจะออกมาทำสงทำสวนมาถอนหญ้าอะไร
ช่วงเวลาแบบนี้ น่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตายเป็นอย่างดี ครับ